ติดตามเหตุการณ์นี้แล้วก็มาพิสูจน์กันนะครับ
ใต้เมนวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรีนะครับ

นะฮะเผาศพมาแทบจะทุกวัน
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอเขาก็เลยเชื่อว่า
โครงกระดูกนี้ถูกฆาตกรรมมาจากที่อื่น
แล้วเอามาทิ้งใต้เมนแน่นะครับ
จากกรณีที่หลวงตาสมพงศ์นะครับ
หลวงตาสมพงศ์ขันติพระโรท่านอายุหกสิบเก้าปี
พระลูกวัดวัดเกาะกลางหมู่สิบเอ็ดตำบลหนองไข่น้ำ

แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบโครงกระดูกที่พบในถุงปุ๋ยใต้เมนวัดนะครับ
เนี่ยฮะเบื้องต้นคือโครงค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวแหละครับ
คุณผู้ชมครับกระดูกอยู่อยู่ครบอะนะฮะ
ส่วนกระสอบปุ๋ยน่ะนี่สิครับ
มีคราบเลือดมีน้ำเหลืองและมีเส้นผมติดอยู่ฮะ
หลวงตาสมพงศ์เล่าบอกว่าก่อนพบโครงกระดูกคืนวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นะฮะ
ท่านสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาให้สัมภเวสีจู่ๆมีเสียงลอยมาก่อนนะครับบอกว่า
หลวงตาช่วยด้วยผมอยู่ใต้เมนไปไหนไม่ได้
พอได้ยินแบบนี้ท่านลืมตาขึ้นมาเห็นร่างผู้ชายสูงใหญ่แต่อายุเยอะแล้ว
อายุสักประมาณเจ็ดสิบได้ ยืนอยู่ที่หน้าต่างหลังกุฏิครับ
หลวงตาก็เลยพูดออกไปว่า เดี๋ยวเช้าจะไปดูให้
แปดกุมภาพันธ์เช้าวันรุ่งขึ้นครับหลังจากท่านฉันเพลเสร็จแล้ว
หลวงตาสมพงศ์ไปเปิดใต้เมนูเจอจริงครับโครงกระดูกที่คุณผู้ชมเห็นไป
อยู่ในถุงปุ๋ยเนี่ยนะฮะท่านจำลองเหตุการณ์ให้ดูว่า
พอเช้าท่านก็ไปดูไปเจอตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับตรงกุฏิที่หลวงตาอยู่เนี่ยนะฮะอดีตเคยเป็นป่าช้าเก่าครับ
อายุนับร้อยปี อีกทั้งที่หน้ากุฏิยังมีต้นตะเคียนอายุกว่าร้อยปีอยู่หนึ่งต้นด้วย มีเรื่องเล่าครับ
มีเรื่องเล่าฮะ วันดีคืนดีแล้วก็น้องก๊อฟน้องปุ้ย
ชาวบ้านจะเห็นผู้หญิงมาปรากฏกายอยู่ตรงนี้ ต้นตะเคียนซะด้วย โอ้โห
สว่างแล้วเล่าได้ อ่านะฮะนายจักรีดีรอดอายุ
นี้แหละฮะเนี่ยพาเดินรอบวัดเลยนะครับ
ภาพนี้น่ากลัวนะฮะ ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับประตูมันจะไม่ได้ล็อกทุกคนเข้าออกได้จึงไม่รู้ว่า
มีโครงกระดูกกับรถวิวแชร์คันนี้
ที่พบเนี่ยเอามาทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่

รถวิวแชร์เนี่ยนะคุณนักข่าวกับโครงกระดูก
มันต้องมีความสัมพันธ์กันนะ

ขณะที่นายชัดชัยสอนวันนันอายุห้าสิบสองปี
คนนี้เป็นประธานชุมชนเจริญทรัพย์
ท่านก็ยังบอกไม่ได้ว่าโครงกระดูกที่พบเนี่ยมันเป็นใคร
คนในชุมชนนี้ไม่มีใครสูญหายคุณนักข่าว
อีกทั้งแถวนี้คนมันเยอะนะเป็นชุมชนใหญ่อะ
เป็นรอยต่อระหว่างพระนครศรีอยุธยากับสระบุรี
แล้วก็มีโรงงานอุตสาหกรรมจำนวนมาก
เบื้องต้นตำรวจสพนแคร์ครับยังไม่สามารถบอกได้ว่า
โครงกระดูกอันนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ
เพราะว่าอยู่ระหว่างการรอผลตรวจสอบจากนิติเวศ
เพื่อจะได้จำกัดวงในการสืบสวนสอบสวน
หาว่ากระดูกร่างนี้เป็นของใครครับ ค่ะ